แต่สองคนนี้คุณยายกับคุณหลานกำลังถอนผมงอก
อยู่ดีเจ้าตัวนี้หล่นลงมาแล้วเกิดอะไรขึ้นไปดูค่ะ

จังหวะนี้ เอาคุณดูอีกครั้งหนึ่ง
หลานกำลังถอนผมหงอกให้คุณย่าดูทีวีกันไปเพลินจังหวะนั้น
มุ้งอะ ค่ะ กระเจิดกระเจิง
เออวิ่งกับทับหลานเล็ก

ตุ๊กแกนี่แหละค่ะเป็นเหตุทำให้คุณย่ากับคุณหลานเนี่ย
ต้องหนีกระเจิงกันแบบนี้นะคะ

ม้วนพร้อมกันเลยทั้งคุณย่าคุณหลานคุณตุ๊กแก่

เนี่ยไงต้องไปตามหาแล้วตอนนี้ตกลงมันไปอยู่ไหน
ไม่ใช่จะหนีกันวุ่นวายอีกหรือเปล่า
มันน่าจะอยู่บน บนมุ้ง บนมุ้งอะเหรอ แล้วก็ยังไงหนีกันอีกรอบนึง

ภาพช้า มาดูภาพช้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น